เวลากลับมาก็คือเอาง่ายๆเลยคือชอบอารมณ์เสียใส่แฟน

ถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบแฟนยังนั่งเล่นเกมอยู่
ไม่ แบบไม่มีข้าวให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม

ใช่ โมโห หิว หมายความ ว่า ผู้ชายต้องใส่ใจ
เราอยากเจอหน้าเขาเป็นคนแรก อ่า

ต้องแบบว่าอย่างน้อยๆเลยแบบยิ้มให้กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบว่าหลีหลับไปแล้ว

คือคนคนนี้มีอาการแพ้อยู่อย่างหนึ่ง
พอดนตรีมาปุ๊บเนี่ยท่าเต้น
เขาจะออก Clear out the room, I'm coming through. They wanna see.
ถ้าเต้นเค้าจะออก

ตำแหน่งเส้นใจเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่
ถ้ารักใครด้วยรักด้วยด้วยจิตวิญญาณ

และตำแหน่งเนินมือดูดูดีมาก

อยู่ดีมาจับได้ว่าโทรศัพท์คุณ ทั้งรถคุณ ทั้งที่ไหนก็แล้วแต่

ต้องคุยกันครับผมต้องเคลียร์ปัญหานี้ไว้ก่อน
เพราะว่าผมเป็นคนที่รักษาความเป็นส่วนตัวอย่างอย่างมากครับ
คือผมเป็นคนที่ไปไหนทำอะไรจะบอกตลอดเวลา
อัปเดตตลอดเวลาถ้าว่าง แต่คือถ้าทำถึงขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่าไม่ไว้ใจผมแล้วผมจะไม่โอเคครับ

ไม่ถึงกับเลิกครับแต่ผมจะถามเพราะสาเหตุอะไรถึง

พอถึงที่ที่นั่นผมจะถ่ายรูปส่งให้เลยครับ
นี่

เขาคู่มิตรกับคนที่เกิดวันพุธ

อ้าวหรือยังไงเอาไป๒คนเลยมั้ย
ปล่อยแล้วดึงลงมา

เขาแบบมือเย็นมาก

แล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนเฮฮา

ค เซอร์ก็ไม่ใช่สเปคนะ

เหมือนรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร

อะไรอย่างเงี้ย เออใช่ก็แบบ อ่าอ่า